ไปดูเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ชุมชนแถวคลองเตยตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา ค่ะ
ก็มีคนถ่ายคลิปไปลงมีคนไปโพสต์เรื่องราวในเฟซบุ๊ก
ว่าทำไมไม่เห็นทีมงานของสอสอในพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านเลย
ทำไมมีแต่สอสอของฝั่งตรงกันข้ามทีมงานของฝั่งตรงกันข้าม
ทีนี้ก็ไปโพสต์ไปเม้นต์อะไรไว้แบบนี้
ทีนี้ทางด้านของทีมงานผู้ช่วยของสอสอท่านนี้ในพื้นที่เนี่ยไปเห็นเข้า
ไม่พอใจครับคุณผู้ชมก็มีการโพสต์ต่อว่าการรวมทั้งบุกไปถึงที่บ้าน
ไปต่อว่าทำไมโพสต์แบบนี้มันบิดเบือนความเป็นจริงอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็คนที่เขาโดนว่าเขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้ให้คุณผู้ชมไปชมคลิปนี้ก่อนครับ
โอ้โหบุกมาต่อว่าถึงบ้านนะครับค่ะผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งตามคลิปนะฮะ
ผู้ชายใส่เสื้อกั๊กผู้หญิงก็เสื้อส้มเหลืองเนี่ยบุกเข้ามา
อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ส่วนหนึ่งจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเท่านั้น
ค่ะ นะซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นทีมของผู้ช่วยสอสอ
คลองเตยนะฮะก็ค่อนข้างจะต่อว่ากันหยาบคายนะ
เราเซ็นเซอร์เอาไว้นิดหนึ่งนะฮะก็มีการต่อว่าต่อขานกันแล้วครับ
โดยอ้างว่าผู้หญิงคนที่เขาโดนว่าเนี่ยนะมีการไปโพสต์ข้อความ
รายงานเหตุการณ์เพลิงไหม้ในชุมชนในพื้นที่เขตครองเตยบิดเบือนความเป็นจริง
ทำให้หัวหน้าของเขาซึ่งไปถึงสอสอเขตนะ
เสียชื่อเสียงเสียหน้าสังคมเข้าใจผิดว่าทีมงานของเขาไม่ยอมไปช่วยสอสอไม่ลงพื้นที่
ในโพสต์เนี่ยข้อความบอกว่า นะเจ้าของคลิปเนี่ยไปโพสต์ถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ในพื้นที่หนึ่งว่า
ไม่เห็นสอสอลงพื้นที่เห็นแต่ทีมงานของ ผู้แข่งขันอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งก็ตรงข้ามกันอยู่พักตรงข้ามกันด้วยทำให้ทางทีมงานสอสอหัวร้อน
ข้อความแล้วก็ไปโพสต์ด่าแถมตามไปเอาเรื่องคนโพสต์ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นถึงบ้าน
ตามคลิปนี้เลยฮะเขาบอกว่านี่ลูกน้องสอสอคนไหนกลางทั้งผัวทั้งเมีย
คือสองคนเหมือนจะเป็นผัวเมียกันนะครับหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไป
โอ้โหชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะด่าก็เยอะนะฮะ
บางส่วนก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าเป็นทีมงานของสสเขตจริงก็ไม่ควรทำแบบนี้นะ
เพราะคนที่คุณไปด่าเขาคือก็เป็นเสียงหนึ่งเสียงที่เลือกคุณเข้าไปนะครับ
แต่ก็มีบางส่วนก็เห็นว่าอย่าเพิ่งตัดสินใครว่าผิดถูก
เพราะว่าเหตุการณ์มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้นะครับ
ทีนี้วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปครับ
ไปตรวจสอบจากคลิปที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปพูดคุยกันกับผู้หญิงที่ โดนสองคนนี้ไปต่อว่า
บอกว่าคลิปนี้เหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นวันศุกร์แล้วที่ผ่านมา
วันศุกร์เนี่ยมันมีเหตุเพลิงไหม้บ้านของประชาชนในซอยภูมิจิต
แล้วก็ไปโพสต์แชร์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นให้คนในชุมชนรู้ให้เพื่อนในเฟซบุ๊ครู้
แล้วก็ไปดูในไลฟ์ที่มีคนไลฟ์เอาไว้ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเฟซบุ๊กด้วย
ระหว่างที่เธอดูไลฟ์อยู่นั้นก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีทีมงานของสสเขตคลองเตยจากพรรคเนี้ย
ไปช่วยดับไฟเลย แล้วก็โพสต์ไปว่าสอสออยู่ไหนเห็นแต่ทีมงานกระต่ายแดง
คือทีมงานกระต่ายแดงเป็นทีมทีมงานที่คอยดูแลช่วยเหลือคนในชุมชนคลองเตย
ซึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสอสอเขตคนนั้นนะฮะนะฮะ

คือเป็นคนในคลิปแหละผู้ชายที่ไปต่อว่าเธอแหละ
แล้วก็มีการบันทึกภาพหน้าจอข้อความที่เธอได้มีการโพสต์ไปเนี่ยนะ
บอกว่าต้องการอะไรแต่ว่าข้อความที่เขาคุยกันค่อนจะแรงนิดหนึ่งนะฮะ
อนุญาตอ่านนะฮะมึงต้องการอะไรหรือครับไปถามชาวบ้านดีกว่าไหม
มีการเซ็นเซอร์ข้อความนิดหนึ่งไปฟังเสียงเธอเล่านิดหนึ่งนะฮะ
เขามาหาแม่ก่อนข้างบนเขาทุบทุบประตูบ้าน
บ้านแม่บ้านแม่พี่อยู่ชั้นสองข้างล่างไงเออเขาก็ทุบทุบทุบ
แล้วแม่พี่ก็แบบเฮ้ยเขามาหาแบบมาหานะ
เราก็เลยแบบพอมาหาเรื่องมันก็ต้องเสียงดัง
พี่ก็เคยแบบว่ากดไลฟ์สดเลยว่ามันต้องมีปัญหาแน่เลย
เขาโกรธเขาหาว่าไปว่าสอสอเขา เหมือนไปว่าแต่ถามว่า
ลองดูดิพี่ว่าอะไรอะพี่ก็พี่ก็งง
พี่ก็งง ครั้งแรก เข้ามาในครั้งนี้คือ
คือเขาโกรธที่ไปว่า ใช่ใช่เขาบอกว่าพี่อะหลายครั้งแล้ว
พี่ก็เลยที่ตามคลิปเลยจบพี่หลายครั้งอะไร
พี่ไม่เคยโพสต์เรื่องการเมืองไม่เคยโพสต์อะไร

พี่ก็ยังงงอะใช่งงแบบเฮ้ยเขามีอคติอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้อยากให้มีเรื่องเราก็แบบว่าต้องขอโทษท่านสอสอด้วย
เพราะว่าจริงคือเราอยากเห็นแบบว่า
เราอยากเห็นเขามาเอออยากเห็นเขามาทำ
แต่ว่าคือเขาติดสภาคือเราอันนี้เราไม่รู้จริง
เราก็ต้องขอโทษใช่ป่ะเออถ้าทีมงานเขามาอย่างเงี้
เราก็แบบเออโอเคสบายใจแล้วว่าเออมีคนมาช่วยร่วมกันอะ
เอาง่ายรีบมาดับเพลิงรีบอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็คือข้อมูลฝั่งคนโพสต์ที่ถูกผู้ชายกับผู้หญิงไปต่อว่า
มาดูข้อมูลจากฝั่งที่ไปว่าเขาหน่อย
ทีมข่าวของเราตามไปถึงบ้านนะคะ
ก็คือบ้านของผู้ชายที่อยู่ในคลิป ที่ไปต่อว่าผู้เสียหายคนนี้นะคะ
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปเขาบอกว่าตัวเขากับผู้หญิงในคลิปอะ
เป็นทีมงานของสสเขตคลองเตยกรุงเทพจริง
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับทีมงานผู้ช่วยสอสอ
เข้าไปในพื้นที่เพื่อช่วยกันดับไฟไหม้ในชุมชนซอยภูมิจิตเขตคลองเตย
แล้วก็ไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นทีมแรกด้วยซ้ำเพื่อช่วยเหลือประชาชน
ที่โพสต์ข้อความประมาณว่าไม่เห็นสอสอลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุ
ซึ่งตัวเขาเป็นทีมงานของสอสอยอมรับว่าเห็นโพสต์นี้แล้วรู้สึกโมโห
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงก็เลยไปหาคนโพสต์ถึงบ้าน
เขาบอกว่าที่ไปหาเพื่อตั้งใจจะไปถามว่าทำไมถึงโพสต์แบบนี้
มันเป็นการโพสต์ที่ทำให้สังคมแตกแยกมันเป็นการโพสต์ที่ไปตำหนิสอสอของเขา
ก็เลยโมโหก็เลยด่าทอกัน แต่อีกฝ่ายได้อัดคลิป
แล้วก็ไปโพสต์เฟซบุ๊กเขาก็ยิ่งถูกต่อว่าหนักขึ้นไปอีก
คือเขายอมรับว่าตั้งใจไปถึงบ้านของคนโพสต์
ไปต่อว่าจริงเพราะโมโหที่บิดเบือนข้อมูล
ทำให้คนมองเจ้านายเขาผิดเขาก็เลยขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็แล้วกัน
ทำร้าย ผมลูกผู้ชายพอ ผมบอกด่าก็ด่าไอ้ที่ผมไปต้องการถามว่าที่ผมบอกอะต้องลงไปเพื่อต้องการอะไรในสังคม
โดนงี้หมายความว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือคุณไปตั้งประเด็นทำอะไร
อืมอืม ผมถามแค่จะตั้งไปเพื่ออะไร ในเมื่อคุณไม่คุณไม่ได้อยู่หน้างาน
แล้วคุณไปตั้งประเด็นเพื่อว่าถามสสเพราะอะไร เนี่ย ครับ
ผมก็ถึงตั้งประเด็นถามเขาแล้วว่าแล้วคุณลงเพื่ออะไร
อืม คุณก็ต้องรู้ดิว่าสส.

อยู่แล้ว พวกทีมงานไปแจกน้ำ
นะผมผมไปแจกน้ำมาเหนื่อยๆแล้วแบบมาเจอไอ้พวกขยะสังคมเนี้ยผมก็โอ้โหผมก็
ทำงานเหนื่อยนะอืม คือเรื่องเรื่องผมไม่นี่หรอกผมคือไปลงพื้นที่มาเหนื่อยด้วยแล้วมาเจอไอ้พวกอย่างเงี้ยผมก็โมโหเลยแบบขึ้นเลย อืม
นี่ค่ะนายปรีชาคนที่อยู่ในคลิปนะคะให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรา
ส่วนผู้หญิงคนนี้ก็คือผู้หญิงที่อยู่ในคลิปร่วมกับนายปรีชา
ที่ไปต่อว่าคนโพสต์อะค่ะ เนี่ยค่ะนางพรเพลผ่องอำภัย ส้มส้มอะนะ
เขาบอกว่าก็ยอมรับว่าเขาเป็นผู้ช่วยของสสเขตจริง
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เพราะมีคนไปโพสต์ข้อความที่บิดเบือนความจริง
ยอมรับว่าทำไปเพราะโมโหเกิดจากอารมณ์ล้วน
ต้องการปกป้องเจ้านายที่เป็นสอสอเท่านั้นเอง
ส่วนที่เธอไปท้าอีกฝ่ายท้าตบท้าตีกันเนี่ยก็เพราะต้องการปกป้องน้องที่อยู่ในทีม
คนอื่นจะได้ไม่มองว่าผู้ชายไปรังแก่ผู้หญิงเธอก็เลยไปท้าแทน
เพราะว่าคนโพสต์เป็นผู้หญิงไงเธอไปมีผู้ชายด้วยก็คือนายปรีชา
เธอก็เลยบอกว่าเธอท้าแทนดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่านายปรีชาเนี่ยเป็นผู้ชาย
แล้วก็ไปรังแก่ผู้หญิงทีนี้เธอก็เลยบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับทีมงานของพวกเธอด้วย
แม่เข้าไปถึงเนี่ยแม่จะปีนกำแพงเลยพอเสร็จมีน้องคนหนึ่งบอกว่ากำแพงทุบแล้ว
กระโดดลงจากกำแพงนี่หนูดูนะแม่จอดมอไซค์ปุ๊บเนี่ยเข้าไปเนี่ย
ไฟยังไม่เยอะเลยนะคะพอเราเราดับเพลิงเสร็จปุ๊บเราก็มาแจก
ในช่วงของเราจะมีทีมแจกน้ำด้วยให้นะให้ให้หน่วยดับเพลิงด้วยอะไรด้วย
พอเสร็จปุ๊บแจกน้ำทำอะไรกันเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาบ้าน
ตอนนี้เข้าไปดูในไลน์เข้าไปดูในไลน์มีมีคำพูดที่ว่าสอสออยู่ไหนมัน
มีแต่ทีมงานคนนี้เราไม่เอ่ยเราไปไม่พาดพิงเขาเท่านั้น
มุ่งหมายของคุณครูคือคุณต้องการทำลายเจ้านายเรา
ถ้าพวกคุณดูในคลิปพวกคุณจะเห็นว่าแม่จะนิ่งมาก
แต่คลิปสุดท้ายถามว่าหลุดไหมไม่หลุดค่ะถามว่าตั้งใจไหมตั้งใจ
ตั้งใจเลยเพราะว่าน้องเป็นผู้ชายแล้วน้องเนี่ยอ่าพี่ที่ทำไปเนี่ย
ต้องการปกป้องปีชา นะคะเพราะว่าปีชาเป็นผู้ชาย
คู่กรณีเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเพราะว่าพี่ก็ไม่ให้ให้ชา
แบบพี่พี่พยายามห้ามตลอดไม่ให้นี่พี่ก็ท้าตบไปเลยจบ
ท้าค่ะท้าท้าอันนี้แม่ท้านะคะเพราะแม่รู้ว่าเดี๋ยวข่าวออกไปเนี่ย
นะคะนี่พรเพลผ่องอำไพค่ะทีมงานท่านสสกรณิตงามสุขรัตนานะคะ
ท้าคนที่พี่โพสต์ลงไปนะคะตรวจฉี่กันไหมคะ
เขาก็ตรวจทีมงานแม่ทุกคนตรวจฉี่หมดเลยค่ะแล้วของเขาในเพจของเขา
ตรวจไหมคะใครม่วงเจอกันเลยค่ะ
ไข่ม่วงสี่สิบห้าวันบำบัดไหมคะอ่าคลองเตย
จะได้ดีขึ้นนะคะจะได้ไม่ใช่เอาคนเสพยาไหมนี่พูดแล้วขึ้น
อันนี้ท้านี่ท้าท้านะคะอย่าตัดนะหนู
โอ้โหจากเหตุการณ์โพสต์เรื่องของการทำงาน
ในการระงับเหตุเพลิงไหม้ลามไปถึงเรื่องของการท้ากันตรวจฉี่เลยฮะ
ขนาดทีมงานเราไปสัมภาษณ์นักข่าวเราสัมภาษณ์ยังขึ้นเลย
ขึ้นขนาดนี้เลยนะฮะบอกต้องการจะปกป้องเจ้านายเขานะครับ
แล้วก็พูดชื่อมาเสร็จสับนะฮะ ทางด้านของนางพรเพลก็ยังฝากชาวเน็ตแล้วกัน
ให้ดูคลิปด้วยว่าก็อย่าตัดสินอย่าไปกดไลค์กดแชร์หรือว่าไปแสดงความคิดเห็นอะไร
ทั้งที่ไม่รู้ความจริงทั้งหมดแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใครเพียงคลิปสั้น
คลิปเดียวเพราะว่าอาจจะไม่ใช่อย่างที่เห็นก็ได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ควรจะควบคุมอารมณ์ให้ได้ค่ะ
เรื่องมันจะบานปลายกันไปใหญ่เราไม่สามารถไปห้ามใครห้ามโพสต์นั่นห้ามโพสต์นี่
เขาก็โพสต์กันยุคนี้มันยุคโซเชียลถ้าโพสต์ข้อมูลอันเป็นเท็จ
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีพรบคอมพิวเตอร์กันไป
แต่พอใช้อารมณ์แก้ไขปัญหา มันยิ่งแย่กว่าเดิมนะคะ บานปลาย